ถึงแม้ว่าช่วงนี้จะงานยุ่งมากนะคะ
มีละครละครโอ้โหหมอลงหมอหลวงก็เล่นละครเวทีก็ซ้อมด้วยนะคะ
ก็เลยถามพี่ชายนิดนึงพี่ชายเอาอย่างนี้

พี่วิกกี้เข้าใจทุกอย่างคอยซัพพอร์ตตลอดนะคะ
ส่วนวันครบรอบแต่งงาน สิบเอ็ด ปี

นี่ซื้อดอกทิวลิปนะคะ
ก็คือให้ลูกเนี่ยค่ะถือเอาไปให้ภรรยา

ก็เลยถามต่อพี่แล้วแบบหลังจากนี้มีไปเที่ยวไหนหรือเปล่า
ฟังคำตอบพ่อบ้านใจกล้าหน่อยไหม เออ เอ อ ได้แค่ อยู่ด้วยกันวันหนึ่งตอนกลางวัน
ป๊บหนึ่งแล้วก็แบบซื้อดอกไม้ให้อะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเราจนถึง
ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ไปทานข้าวยังไม่ได้ไปฉลองอะไรกันเลยก็รอรออยู่ก็มันให้ใจให้ใจ ก็มีแต่ใจให้ไปไม่คิดอะไร ไม่ไม่แต่คือรู้ว่าเขาชอบดอกไม้มากแล้วคือทุกครั้งที่ให้ดอกไม้เขาก็จะดีใจมากๆ มาให้ใจ เอ อ ถามพี่ชาย โอ้ ยนะคะ

นะคะก็วันก่อนมาที่บันเทิงไทยรัฐเรานี่แหละค่ะ
เชอรี่ก็คว้ามาถามเลยพี่ที่สุดจริงสวยมาก

ปลูกต้นรักจีบกันมาเนี่ยสิบหกปีนะคุณผู้ชม

พี่บอกเลยนะคะไม่มีอะไรตายตัว
แต่สำหรับบ้านที่ฉันนั้นก็คือ

แล้วก็พาลูกเต้าเข้าโครงการเลย

พี่ชายเนี่ยค่ะก็เติมความหวานไม่มีพร่องค่ะ
ดอกไม้เอ่ยของขวัญมีให้กันตลอดค่ะ

บางครั้งก็จัดทริปกันสองคนนี่แหละค่ะ

ฝากลูกหลานไว้กับยายค่ะ
ให้ดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเขาว่างเขา
จะทำอาหารให้ทานหรือพาไปทานข้าวข้างนอก
ใช้เวลาอยู่ด้วยกันโดยที่แบบไม่มีลูกอะไรอย่างนี้

หรือทำอะไรที่นอกเหนือจากรูทีนที่เราทำทุกวันนะคะ
มันก็จะช่วยให้อะไรมันแบบน่าตื่นเต้นขึ้นอะไรอย่างเงี้ย อันนี้มีเข้าโครงการฝากลูกไว้กับยายอะไรอย่างเงี้ย ฝากตลอดค่ะ
อยต้องฝากน้องฝาแฝดทั้งสองคนไว้กับย่ายายบ้างนะคะ ใช่แล้วค่ะ จะได้เป็นคนคลั่งรักแบบเขาบ้าง ระวังนะระวังนะ ลูกสามนะ ระวังคนที่สามมา พอแล้ว หลานอีกคน
พอพอพอขอจบที่สองคนเหนื่อยมาก